เลือดใหม่ใส่สุดพลังสนามสี่ที่ศูนย์กีฬาบางบอนเมื่อวานครับ
มีเยาวชนมาร่วมกิจกรรมเรียนรู้ฟุตบอลกว่า สองร้อย คนนะครับ
ก็บอกว่าเกมคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ที่ศูนย์หน้าของทีมชาติไทยเนี่ย
อาจจะไม่มีธีรสินแดงดาที่ร่างกายไม่พร้อม
ก็เชื่อว่าอาจจะกระทบกับทีมอยู่บ้างแน่นอน
แต่ก็ยังมีตัวสแปนอื่นนะครับ
ที่พร้อมจะขึ้นมาทดแทนทั้งสุประชัยใจเด็ด
สุพนัทเหมือนตายศกรบุรพาคิดว่าไม่มีปัญหา
เพราะว่าจีนในปัจจุบันเนี่ยความแข็งแกร่งเนี่ยไม่เหมือนแต่ก่อนครับ ผมว่าเล่นในบ้านเราเราได้เปรียบนะแล้วก็อีกอย่าง ผมว่าทีมชาติจีนตอนนี้ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อน ผมว่าความแข็งแกร่งก็ลดลงนะฮะดังนั้นการที่ไม่มี
มันก็เป็นปัญหาแต่ว่าผมว่าเป็นปัญหาที่มันพอยังแก้ได้เพราะยังมีสุภชัยมีถ้าเกิดสุพนัทกลับมานะหรือว่าสุภโชคนะมียศกรหรือว่าธีรศักดิ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะแต่ผมมองว่าการทำประตูของเราเนี่ยมันก็ต้องไม่ถึงขนาดที่จะต้องหวังศูนย์หน้าคนเดียวมันอาจจะเป็นตัวด้านข้างเราซึ่งก็ทำประตูได้ดีด้วยไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์หรือว่าบดินทร์นะครับหรือว่าใครต่างๆที่ลงไปเล่นนะครับผม ก็ย้ำนะครับโปรแกรมนี้ไทยรัฐทีวีเตรียมถ่ายทอดสดเลยนะครับ
สำหรับทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะครับ
เป็นเกมบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียนะครับ
พฤหัสที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
แข่งขันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยิงสดจากราชมังคลากีฬาสถานและอีกหนึ่งเกมนะครับ
ไทยจะบุกไปเยือนสิงคโปร์อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน
แข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ